คุณทิมพิธาเองนะครับก็มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครั้งแรกหลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วก็เป็นการประกาศชัยชนะ
ถึงแม้ผลจะออกมาอย่างไม่เป็นทางการในขณะนี้ก็ตามแต่ว่าคะแนนเสียงก็นำอยู่นะครับแล้วก็มีการใช้คำว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรี
นะครับก็พูดแบบไม่ได้คะได้เขินอะไรเนอะแล้วก็ตอบคำถามสื่อมวลชนในทุกประเด็น
รวมทั้งก็บอกด้วยว่ามีการต่อสายตรงไปยังพักที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วโดยเฉพาะ
ลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลนะฮะแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะฮะ
แถลงประกาศชัยชนะพร้อมยืนยันว่าติดต่อไปกับพักการเมือง
ฝากฝั่งของประชาธิปไตยที่เป็นฝากฝั่งของฝ่ายค้านเดิมแล้ว
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับทั้งเพื่อไทยไทยสร้างไทย
เสรีรวมไทยประชาชาติแล้วก็อีกหนึ่งพักเล็กคือเป็นธรรมที่จะมาร่วมกันนะฮะ
แต่ก็เป็นฝากฝั่งของพักประชาธิปไตยเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ก็เสียงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยสิบเสียงได้อัปเดตล่าสุดนะครับ
ซึ่งการประกาศชัยชนะในครั้งนี้คุณพิธานะฮะก็แจ้งถึงประชาชนเขาใช้สถานะในการแถลงข่าววันนี้ว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย
นะก่อนจะมีการเริ่มแถลงข่าวนะครับไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย วันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อ ไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับห้าพรรคด้วยกัน มีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางแกนนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้น
ได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับ มีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับเธอ
ห้าพรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับ เพื่อไทยประชาชาติ ไทยสร้างไทย และเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับ
ถ้ารวมกันตอนนี้ก็สามร้อยแปดเสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรคนะครับ
ก็จะรวมไปทั้งหมด สามร้อยเก้า เสียง นะครับนี่ฮะก็พรรคต่างๆที่มีการคุยกันแล้ว
คุณพิทาได้บอกไปแล้วนะครับก้าวไกลเองตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประชาชาติเก้านะไทยสร้างไทยหก
เสรีรวมไทยหนึ่งแล้วก็เป็นธรรมหนึ่งนะฮะก็ประมาณตอนนี้อัปเดตล่าสุดเนี่ย
ขึ้นมาที่สามร้อยสิบเสียงนะเพราะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ
คุณผู้ชมเขาก็มีการเพิ่มเติมกับพักเล็กเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ย
ในส่วนของการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็แน่นอนนะครับต้องใช้เสียงของสวร่วมด้วย
คุณพิทายืนยันแบบนี้เพราะว่าหลายฝ่ายกังวลว่าเอ๊ะแล้วเสียงที่รวมมาสามร้อยสิบเสียง
กับอีกสองร้อยห้าสิบเสียงสวนั้นจะไปสู้อีกฝากฝั่งได้หรือเปล่า

กรณีที่ฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ยจะเสนอชื่อนายกเดิม

เสียงฝ่ายประชาธิปไตยเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาล
ผลการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันธรรมติจากประชาชน
การไม่ยอมรับและฝ่าฝืนฉันธรรมติ
ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน
หรือแม้แต่ตัวของสวเองนะครับ
ผมก็คิดว่าท่าทีของของวุฒิสภา
ก็ พูดกันหลายครั้งหลายคน
แต่ก็คิดว่าเขาอย่างที่บอกครับ

ทุกฝ่ายต้องน้อมรับ
ฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชน

ของพี่น้องประชาชนไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย

ผลของการเลือกตั้งชัยชนะครั้งนี้

แต่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนด้วย

ต้องการเห็น ประชาธิปไตยที่ไม่สะดุดลง

ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เราเป็นระบบประชาธิปไตย
ล่าสุดตอนนี้ก็มีท่าทีของสวบางท่านนะ

เพราะว่าท่าทีเขาก็ไม่ได้สอดคล้องตามที่คุณวิทาได้บอกเหมือนกันนะ
เออก็เดี๋ยวจะมีให้ติดตามว่าสวล่าสุดเขาท่าทีเป็นอย่างไร
ล่าสุดคุณพิทาเองมีการเรียกประชุมฝ่ายบริหารของพักเหมือนกัน
เพื่อเดินหน้าทำงานทันทีแล้วย้ำว่าต้องตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้เกิดศูนยากาศทางการเมืองของประเทศนะครับ
ไปดูฝั่งของพักเพื่อไทยกันบ้างนะคะ
เพราะว่าแน่นอนแหละหลายคนก็จับตาพักเพื่อไทย
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าดูตามโพลเนี่ย
คนก็คิดว่าเพื่อไทยน่าจะมาที่หนึ่ง
ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคะแนนสองพักไม่ได้ต่างกันมาก
หลายคนคิดว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสไหม
ที่เพื่อไทยจะจัดรัฐบาลแข่งกับก้าวไกล
อะวันนี้ตอบทุกประเด็นเลยที่พักเพื่อไทยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณแพทองทานชินวัฒน์หรือว่าคุณอุ้งอิง

พร้อมด้วยคุณหมอชลนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
รวมกันแถลงท่าทีการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลค่ะ
โดยเป็นการแถลงยินดีกับชัยชนะให้กับก้าวไกลด้วย

เมื่อกี้นี้คุณทิมบอกว่าโทรไปคุยกับแกนนำห้าพักแล้วใช่ไหม

คุณอิงก็บอกว่าคุณทิมโทรมา
ก็ใช้เวลาไม่นานคุยกันประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีได้
ซึ่งคุณทิมโทรมาแสดงความยินดี
แล้วก็เหมือนกับชื่นชมที่ตอนที่เธอหาเสียง

อุ้มท้องหาเสียงก็เข้าใจความรู้สึก
เพราะว่าก็เป็นพ่อเหมือนกัน

เพื่อไทยและคุณอิ๊งเองก็พร้อมสนับสนุนพักก้าวไกล
ที่ได้รับเสียงข้างมากจากประชาชนในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดตั้งค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องรายละเอียดใดนะคะ
ก็คือโทรมาแล้วก็แสดงความยินดีซึ่งกันและกันนะคะ

ก็สนับสนุนนะคะเรื่องเรื่องที่พักเก้าไกลได้เสียงข้างมากจากประชาชน
ก็สนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ได้คุยกันแต่ว่าในเชิงของรายละเอียด
เรื่องของนโยบายหรือข้อตกลงต่างๆยังไม่ได้คุยกัน
ก็คือจะคุยกันตอนที่มีกรรมการบริหารพรรคนะคะ
ที่จะคุยกันเวลาที่จะนัดหมายหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ก็คือจะรอกรรมการบริหารพรรคก่อนค่ะ

ที่เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับเพื่อไทย
เรื่องนี้หมอชลน่าเป็นคนตอบนะคะว่า
เพื่อไทยเห็นด้วยที่พักเก้าไกลจะเชิญพักร่วมฝ่ายประชาธิปไตย
เป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ย้ำเลยว่า
เพื่อไทยไม่มีแนวความคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับก้าวไกลค่ะ
ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลประเด็นการหารือ

ก็ยกให้เป็นหน้าที่ของพักเก้าไกลเป็นฝ่ายดำเนินการไปเลย
ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพัก

ส่วนตัวแล้วเนี่ยหมอชลนานมองว่า
คะแนนเสียงสสสามร้อยเก้าเสียงสองพักรวมกัน
ก็สามารถเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้

แต่ยอมรับเลยว่าในเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มันต้องใช้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงตามกฎหมาย
คือมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา

เสียงนี้สามารถเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้นะครับ

แต่ว่าถามว่าโหวตนายกได้ไหมก็เป็นตามข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายระบุชัดครับว่าการเลือกนายกต้องเลือกในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
ต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภาคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยเสียงที่จะมาโหวตให้ได้ร้อยสาม สามร้อยเจ็ดสิบหกครับ
กระบวนการเพิ่งเริ่มนั่นหมายความว่าทาจะมีการพูดคุยกันเบื้องต้น
เข้าสู่การพูดคุยระดับที่เป็นทางการ
หลังจากนั้นเรื่องราวเงื่อนไขประเด็นต่างๆก็จะต้องมาพูดคุยกันนะครับ
เราเองยังไม่กำหนดเวลาว่าจะสรุปจบเมื่อไหร่นะครับ
ต้องดูจุดเริ่มต้นก่อนครับ
นี่ประเด็นที่เขามองว่าอาจจะทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลร่วมกันไม่ได้
คือประเด็นเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา

เพื่อไทยยังไงก็มีจุดยืนในเรื่องนี้ที่มั่นคงมาก
คือไม่สนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แต่สนับสนุนให้เกิดการพูดคุยหารือในสภา
ส่วนกฎหมายต่างที่ทำให้เยาวชนติดคุก
ก็พร้อมที่จะนำมาพูดคุยและรับฟังเหมือนกัน
และประเด็นนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ

ยังไงก็แล้วแต่เพื่อไทยไม่สนับสนุนการยกเลิกนะคะ

แล้วมันจะมีผลไหมเพื่อไทยไม่ชนะ
คุณนิ้งบอกว่าเรื่องที่คุณทักษิณจะกลับบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพักเพื่อไทย
ก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณพ่อก็น่าจะกลับตามกำหนดเดิมที่แจ้งไว้
ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ
เดี๋ยวเขาคงต้องไปนั่งคุยกันเรื่องรายละเอียดเนอะ
ว่าจะปรับเรื่องของนโยบายให้เข้ากันอย่างไร

ได้มีการทับทามมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล

หัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะฮะว่าท่านคิดเห็นอย่าง
ท่านก็บอกนะครับว่าตัวเองเป็นพักเล็กนะฮะเป็นพักขนาดเล็กก็สามารถร่วมรัฐบาลได้แหละ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะควรจะผนึกกำลังกัน
แล้วก็อยากเสนอให้พักเก้าไกลกับเพื่อไทยบอกว่าไม่อยากให้คำนึงถึงโคต้า
แต่อยากให้คำนึงถึงความสามารถอันนี้ก็น่าจะเห็นด้วยกัน

มันก็จะทำให้ได้คนดีมีความรู้ความสามารถมาทำงานนะ
ภูมิใจไทยกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นตัวเลือกหรือเปล่า
แต่สุดท้ายแล้วคุณพิธาไม่ได้ประกาศชื่อนะคะ
ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอกะว่าจะไปเจอกับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักและแกนนำนะคะแต่ก็ไม่เจอเลยค่ะ

เงียบจริงเงียบเหงาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเหงาจริงไม่มีแกนนำไม่มีใครเข้ามาที่พักเลย
สื่อมวลชนเองก็อยากเห็นความชัดเจนของพักเหมือนกัน
เพราะว่าถึงแม้จะไม่ชนะแต่พักก็รั้งอันดับสาม
ก็เป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็ยินดีกับพักที่ได้ที่หนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะวันนี้ก็ไม่ได้ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชน
แต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่าไปทำเนียบนะ ไปทำเนียบนะคะ
แต่ว่าก็เจอกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย
เปลยไว้บอกว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะวางมือจากการเมืองหลังจากนี้ค่ะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ว่ายังไงลองฟังนะคะ ท่านก็คงจะอาจจะต้องพอแล้วมั้งครับนะฮะผมคิดว่าท่านก็ ทำเพื่อประเทศชาติมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ ท่านก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมา
คนไทยทั้งประเทศก็รู้นะว่าท่านนายกได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศมามากมาย แล้วก็ไม่มีเรื่องเสียหายเลย ไม่มีเรื่องคอร์รัปชันไม่มีอะไรเลยตัวท่านเอง นะครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าอย่างน้อยพลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ยังอยู่ในใจคนไทยไปอีกยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ผมให้กำลังใจท่านดีกว่านะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า เราพ่าย
แพ้แล้วจะจะเป็นอะไรนะครับเพราะว่าการเมืองก็เป็นอย่างนี้นะ อีกหนึ่งพรรคที่มาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังถึงแม้จะได้เสียงจากภาคใต้มาในหลายจังหวัดนะครับทั้งนครศรีแล้วก็สงขลาแต่ว่าอย่างประ
ธิปัตย์เองเขาบอกว่ามันก็น้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนทำให้หัวหน้าพักก็ต้องประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แน่นอนนะครับสสได้มาน้อยกว่าครั้งที่แล้วครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เลยมีการส่งข้อความผ่านไลน์กลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์กลาง
ดึกเมื่อวานใจความก็บอกว่าขอบคุณท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิษฎรองหัวหน้าพักคณะทำงานทุกชุด
ผมขอแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
ขอให้ทุกท่านช่วยกันทำหน้าที่เพื่อพักต่อไป
ขณะที่ทางด้านของนายองค์อาจคล้ามองค์อาจคล้ามภัยบูล
รักษาการรองหัวหน้าพักเองก็พูดถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้รับเลือกตั้งแม้แต่คนเดียว
ท่านก็บอกว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ออกมาใช้สิทธิ์
ไม่ว่าจะเลือกผู้สมัครพักใดก็ตาม
ก็ถือว่าทุกคนนั้นทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แล้ว
เพื่อช่วยให้ระบอบประชาธิปไตยนะครับเดินหน้าต่อไปได้

ยืนยันว่าทุกคะแนนเสียงจะไม่สูญเปล่า
จะทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็สามารถทำได้เหมือนกัน
แล้วก็ฝากแสดงความยินดีไปยังพักเก้าไกลที่ได้เสียงมาอันดับที่หนึ่ง
ขอให้ก้าวกลายนั้นเดินหน้าทำงานตามที่สัญญาไว้
ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ฝากมานะครับ